อีกหนึ่งเรื่องยังคงอยู่กันกับเรื่องของรถแท็กซี่เหมือนกัน

พอเห็นสาวคนนี้เกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยเขาใช้ว่าควักออกมาเลยฮะ

ตำรวจท่องเที่ยวประจำท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ขับรถแท็กซี่สีชมพู
ทะเบียนททหารหอหีบหนึ่งหกเก้าสามกรุงเทพมหานคร
ขณะที่ไปจอดอยู่ที่จุดรับส่งผู้โดยสาร
บริเวณชั้นสองของท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
หลังผู้เสียหายเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวอเมริกัน
อายุยี่สิบหกปีไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าเธอเรียกแท็กซี่คันนี้มาจากย่านถนนเข้าสาร
ก็ให้ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ

ระหว่างทางสังเกตเห็นเอ๊ะทำไมคนขับแท็กซี่
เขาพูดนะบอกว่าควักอวัยวะเพศออกมา

พอถึงสนามบินก็ถ่ายรูปหน้าคนขับเอาไว้เลยฮะ
แล้วก็รีบวิ่งลงจากรถไปแจ้งความ
ให้ตำรวจไปช่วยจับกลุ่มทันทีครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้

เพื่อไปจอดรอรับผู้โดยสารคนถัดไป
ก่อนจะนำตัวไปชี้ตัว
ให้ผู้เสียหายไปชี้ตัวก็ชี้อย่างถูกต้อง
และผู้ต้องหาก็สารภาพกระทำดังกล่าวจริง
เพราะว่าเห็นผู้โดยสารคนนี้แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหาทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ